ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
และส่งน้องอาจเป็นคนหล่อก็แต่ไม่อ้อร้อนะพี่บ้าว
แหล่ส่งน้องอาจเป็นคนหล่อก็แต่ไม่ออรอนะพี่บ้า
น้องสาวน้องสาวทำอะไรนี่

แล้ววันนี้นะจ๊ะทำไมมาแหล่งใต้กันล่ะครับ
วันนี้เฮียบอกว่าจะพาไปกินอาหารใต้ใช่ไหม
นี่อย่าเพิ่งแรงไงทักทายคุณผู้ชมก่อน

พบกับวาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการ เศรษฐี ป้ายแด ง เศรษฐี ป้าย แด งนะฮะ
และวันนี้เราอยู่ที่ร้านจันหอม

รสชาติอาหารปากใต้เขาว่าจัดจ้านแล้วนะฮะ
จะขอบอกว่ารสชาติชีวิตของป้าแป๊ว

จัดจ้านไม่แพ้รสชาติอาหารแน่นอนครับ

อาไปจ้าเซบัลละโอบัลละจ้าบัลละ
จันหอมร้านอาหารปักใต้แท้สูตรเด็ดประจำบ้าน
ที่สอนกันมาตั้งแต่รุ่นแม่รุ่นยาย
รสชาติดั้งเดิมที่อยากจะอนุรักษ์ไว้
ให้คนได้รู้จักอาหารใต้สไตล์สู้ร้าน
และนี่แหละครับคือที่มาของเศรษฐีป้ายแดง
จากอาหารใต้คนนี้
และตอนนี้ครับเราอยู่กับป้าแป๊วนะฮะ
เชฟใหญ่และเจ้าของร้านอาหารจันหอมครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เรียกว่าเมนูเมื่อกี้เข้ามาแอบ
สองเมนู เมนูเยอะมากเรียกว่า อืม

ประมาณสามสิบเมนู มีเมนูไหนที่ป้าแป๊วบอกว่าทีเด็ดห้ามพลาดมาต้องสั่งบ้างครับ ใบเหลียงผัด แกงเหลือง แกงไตปลา น้ำพริกเมื่อกี้กระซิบบอกว่าห่อหมกที่นี่ก็อร่อย ใบเหลียงผัดไข่ เหลือง แกงไตปลา น้ำพริก ใบเหลียงผัดไข่ สุดยอด สุดยอด ต้องบอกเลยว่าแม่พูด
มาแค่แค่ไม่กี่เมนูตอนนี้อยาก

รายได้แม่ขาขายดีขนาดนี้รายได้ประมาณค่ะแม่

วันเป็นแสนครับผมรายได้ระดับนี้อย่าพูดดีกว่าแต่จะขอบอกว่า
ถ้าใครมาที่จันหอมนะครับหันมาดูฝั่งตรงข้ามลานจอดรถ
รวยไม่รวยซื้อที่จอดไม่รู้กี่สิบล้าน
แม่ ไร่พอดีที่จอดรถซื้อตามที่จอดรถ ครับผม
แต่ร้านเช่าแต่ร้านเช่า
คือร้านที่อยู่ตรงเนี้ยเช่าเขา เช่าเขา
ที่สองเนี่ยซื้อ ไม่อันนี้มันเป็นกิมมิคว่า ซื้อ
อันนี้เข้ากับน้องสาวอ่าทำให้เราได้น้องสาวไปด้วยอืม
อย่างนี้นี่เองเงินทองใช้ไปก็หมด
แต่ลงทุนกับที่ดินเนี่ยราคามีแต่งอกเงย
แถมต่อยอดขยายพื้นที่ร้านได้อีกล่ะครับไม่แน่นะครับเนี่ย
ต่อไปเชียงใหม่หัวหินสุราษฎร์ก็อาจจะมีร้านอาหารอร่อยจากแดนใต้
ชื่อจันหอมไปได้ให้ลิ้มลองกันถึงที่ก็เป็นได้ล่ะครับ
ว่าแต่จะอร่อยสมคำร่ำลือขนาดไหน
รอน้องจ๊ะเฮียป้องการันตีเลยครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับน้องจ๊ะครับวันนี้ฮะร้านจันหอมป้าแป๊วจัดเต็มสุด
ชุดใหญ่ครับป้าแป๊วมีอะไรบ้างครับ
หมูต้มกะทิเป็นอาหารใต้นะลูก
สังเกตก้ามปูใหญ่กว่าหน้าเธออีก โอ้โหต้มกะทิอร่อยนะลูก ปลากระบอก ไอ้แกงเหลือง

เขาเรียกแกงส้ม แกงส้ม แกงส้มปลากระบอก แกงส้ม
ใส่หัวบอน หัวบอนคืออีหยังครับ

เผือก คุณแม่แล้วนี่แกงเหลือง เผือก
บอกใส่ขมิ้นแท้ๆจากใต้
มด้วยเหรอ ฮะ แล้วก็มีอีกอันนี้ผัดใบเหลียงอันนี้หนูรู้จัก ไม่เรียน

แต่ที่ร้านจันหอมมันใช้พันใบกลม
จากสุราษฎร์ ใบกลมมันดีไงครับแม่

แล้วมีรสชาติมันๆอร่อยดีลูกใบกลม

เฮียเอาจริงนะอันนี้กบทอด

คือหนูเนี่ยเป็นคนไม่กินกบ แต่หนูกินปลาไหลกินปลา อ่า

แล้วก็อันนี้แม่อันนี้แปลกอะหนูไม่เคยรู้จัก

แต่ถ้าหลาย ๆ ลูกกลายเป็นมะม่วงหนักใช่

ปลาอินทรีทอดขมิ้นลูกปลาทอดขมิ้น

แต่จะบอกว่าร้านจันหอมนะคะ
แต่ละเมนูเนี่ยแม่เขาจัดวัตถุดิบมาหลากหลายมากให้ลูกค้าได้เลือกสรร

คืออย่างนี้แม่อย่างแกงเนี้ยอะคนสามารถเลือกอะไรได้บ้าง
ปลา มีปลากระพงปลากรายปลากระบอก ปลาอินทรี

มีมีมีไม่ไม่ได้มีปลานะ มีเรื่อง มีเรื่องเรื่องไปกินร้าน
อื่น ได้เวลาที่เรารอคอยนะครับ ชิม ใช่ไหม จริงหนูว่า เฮีย นี่นะครับใบเหลียง
ผัดไข่นะฮะ อืม
ใบมันหนาและความรู้สึกปึ๊กปึ๊กอะไม่ได้เป็นแบบเหมือนใบไม้บางๆอะไรเงี้ย

ปกติเนี่ยจะเคยจะกินแกงส้มใต้เนี่ยจะกินกับหน่อไม้ กินกับยอดมะพร้าวใช่ไหมแม่
วันนี้มากินกับเผือก อร่อยกลมกล่อมมากและที่สำคัญคุณขาร้านแม่เป็นร้านที่แบบรสชาติใต้ชัดเจนมาก
รสชาติถึงถึงพริกถึงขิงเลย

อุ้ยไปเมืองจีนนี่ของแพงเลยนะ

มันคือต้มข่าไก่แม่ โอ้ย อยากกิน มันคือ ต้มกะทิ

ขาไก่แต่ มันเหมือนหล่นปู ใช่

อร่อยมากแล้วแบบว่าเป็นอะไรที่รสชาติชัดเจน
มะม่วงแม่ใช้มะม่วงอะไรทำ

มะม่วงเบาที่ลูกลูกเล็กเนี่ยต้องปลูกที่ใต้อย่างเดียวไหม

ขึ้นหมดเดี๋ยวนี้ทั่วประเทศเลยปลูกมะม่วงเบา
สังเกตจากวัตถุดิบนี่แม่จะเอามาจากบ้านตัวเองหมดเลย
ชื่อว่าร่อยจังหู้แน่นอนล่ะครับ
แต่อย่างที่เฮียป้องบอกรสชาติอาหารว่าเจ้มจ้นแล้ว
เส้นทางชีวิตของแม่แป๋วก็จัดจ้านสู้ไม่ถอยเหมือนกันนะครับ

ป้าแป๋วเนี่ยผ่านมรสุมชีวิตมานับครั้งไม่ถ้วน
บางครั้งก็อ่อนแรงจนคิดจะถอดใจ
ไม่ต่างจากชีวิตคนอื่นๆที่เจอวิกฤตเช่นกันครับ

จันหอมนี่มีมาสักยี่สิบ
สองปีก่อนนี้ขายอาหารอีสานอยู่สัก รวมแล้วก็เกือบโอ้โหสี่สิบกว่าปีห้าสิบปี ยี่สิบสาม
จุดเริ่มของแม่แป๊วครับ นี่ว่าจะมาเป็นเจ้าแม่แห่งวงการอาหารนะฮะ
ชอบทำอาหารตั้งแต่เมื่อไหร่ครับแม่
ขวบสิบขวบป้าก็ต้องหุงข้าวให้แม่กินแล้วอะ แปด
แปดขวบทำไมแม่ไม่หุงให้เรากินนะครับทำไมต้อง
มันไม่เชิงขนาดนั้นลูกบ้านแม่ยากจนในวัยเด็ก ครับ
ลูกก็เยอะแปดเก้าคนที่พี่เขาต้องไปขายของ
แม่ก็ขายของกว่าจะกลับมาก็ มืด
เริ่มหุงข้าวเนี่ยตั้งแต่สิบขวบก็เริ่มทำอาหารไปด้วย
นูประจำที่แม่แบบว่าเด็กหญิงแป๊วนะวันนั้นน่ะและทำอร่อยอะ

ก็คือแม่เหมือนเอาจริงเรียกว่าเหมือนฝึกวิชาการทำอาหารมาตั้งแต่ตั้งแต่
แปดขวบนี้เรื่องวัตถุดิบแม่นี่เชี่ยวชาญเลย
มันเห็นทุกวันอะอันไหนสดอันไหนไม่สด

เรื่องเรื่องวัตถุดิบที่หลอกไม่ได้นะคะครับผมครับ

แล้วที่แม่ทำมาเป็นอาชีพอะ

ยี่สิบเจ็ดตอนนั้นแต่งงาน

จนกระทั่งสามีเห็นด้วย เห็นด้วย

พัน สำหรับลงทุนวันแรก

หารอีสานก่อน อ๋อครับ ใช่ค่ะเอ้าแล้วแม่เป็นคนใต้แล้วแม่เรียนรู้การทำอาหารอีสานจากที่ไหนอะแม่
ของแม่เป็นคนอีสานตอนเด็กๆก็ ต้องทำให้พ่อ
พ่อจะบอกว่าทำนี้ให้พอทีทำนั่นให้พอที
แล้วพ่อก็บอกว่าใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่น

แต่หนูกำลังคิดว่าทำไมแม่ถึงได้ตัดสินใจทำร้านอาหารอีสานที่สุราษฎร์
ตอนนั้นมีน้อยร้านอาหาร อีสานคุณตั๊กก็ชอบกินอาหารอีสานไงอ๋ อ
จริงๆอาหารใต้แม่ก็ทำได้แหละแต่นั้นเล็งเห็นการตลาด
ไงว่าอะ อ่า ว่าอะ ก็เหมือนการตลาดนั่นแหละ ลูกสมัยนี้เรียกการตลาด
อาหารอีสานในที่ที่สุราษฎร์ยังน้อยก็เลยจัดซะเลย

ขายดีดีมากๆ ดี

บายเลยขายดี ขายมันเป็นแสน ฮะ

โอ๊คก็ถือว่าธุรกิจแรกนี่ไปได้ดีมากๆเลย

สวนอีสานนี่นะฮะ

อยู่ดีถึงกลายเป็นหนี้ตั้งสิบล้านยี่สิบล้านได้ครับ อืม
ตอนที่อยู่สมุยเนี่ยสุดยอดของชีวิตแล้วอะ
ขนาดคิดจะฆ่าตัวตายอะ

อยู่ดีถึงกลายเป็นหนี้ตั้งสิบล้านยี่สิบ
ร้านได้ครับ อืมก็ปีสี่ศูนย์ไงลูก

มันก็กระทบมันมีผลกระทบถึงร้าน

คุณลุงจะอยู่คุณลุงจะอยู่
แต่ว่าป้ามาเปิดร้านขายอาหารไทย

ตอนนั้นพอปีสี่สิบนะฟองสบู่แตกนะลูก

อาหารไทยปักใต้ต่างหาก
อยู่ดีๆเรามาเป็นหนี้เครียดไหมแม่

ยิ่งเหนื่อยยิ่งท้อยิ่งมีหนี้เนาะ
มากรุงเทพดีกว่า

เมื่อต้องแบกหนี้สินก้อนโตไว้บนหลังแบบนี้
มองหาทางตั้งหลักเพื่อหาเงินปลดหนี้ให้ได้
กรุงเทพจึงกลายเป็นเมืองแห่งความหวัง
ที่ป้าแป๋วตั้งใจพาลูกมาสู้เอาดาบหน้า
หวังสร้างตัวนั่นเองล่ะครับ
แล้ววันนั้นครับจากชีวิตที่แม่แป๊วเราก็มีหนี้มีสินเนาะ ค่ะ

แล้วหอบลูกเต้ามากรุงเทพเพื่อสู้กับชีวิตใหม่ครับ
เพราะฉะนั้นคิดว่ากรุงเทพมันมีอะไรให้เราครับ

สุราษฎร์มีคนแค่สี่แสนคน

แม่เป็นคนที่คิดแบบว่าคิดอะไรที่แบบครอบคลุมหมดเลยนะแม่ อ่า
แล้วนานไหมคะกว่าจะเปิดร้านนี้เป็นอาหารใต้ได้?
ใช้เวลา หกเดือนนะมั้ง

เป็นติ่งของน้องน้องเขาก็ช่วยน้องสามีก็ช่วยไง
เช่าตอนแรกก็แค่เดือนละสามพัน
เขาก็ทำห้องพักทำร้านให้เราทั้งหมด
ป้ามีเงินมาแค่แปดแสนบาทเอง

มอ่าแล้วก็เป็นอาหารใต้ซะเลย

วันแรกที่ขายช่วงแรกเป็นไงบ้างครับแม่ ขายได้แปดร้อย ขายได้แปดร้อย ก็ไม่ค่อยดีอะสิวันแรกนะตอนนั้นเป็นไงใจแป้วเลยไหม ก็โอเค ขายได้แปดร้อย ไม่ โอเค ผ่านสมุยมาได้ไม่กลัวอะไร
วย เดี๋ยวจะบอกว่าแม่มีวิธีการตลาดแบบใหม่ ร้านใหม่คนอาจจะไม่กล้าเข้ามาหรือไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า แม่มีวิธีคือเอาอาหารห่อไปขายหน้าร้านเลย ค่ะ อ่าอ่า
ทำห่อหมกทำผัดไทยทำผัดหมี่
ทำโน่นทำนี่ที่ว่า packing เก็บ เก็บคั่วกลิ้งอะไรอย่างเงี้ยลูก เล็ก ง่าย ๆค่ะ
ไปขายหน้าร้านตรงนี้แหละ ตรงนี้เลย

อย่างน้อยไอ้คนที่ขับไปขับมาเนี่ยไม่กล้าเข้าร้านแต่ต้องเห็นล่ะ

สิบบาทไม่ซื้อก็คือไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว

เพราะว่าแม่มีมีความมั่นใจกับรสมือของตัวเองอยู่แล้ว แล้ว
จะบอกว่าป้าแป๊วนี่มีวิธีการโฆษณาร้านที่
ไม่เหมือนพี่บ่าวคนไหนนะ ทำไงครับ ทำไงอะแม่
ออกไปประกวดงานใหญ่ๆ

แต่อยากโปรโมทร้านตัวเองโฆษณาตัวเอง

คือแม่ไม่ใช่แค่คนเก่งและทำอาหารอร่อยอย่างเดียวนะ

ชนะมาด้วยเมนูอะไรครับ

มีเมนู วันนี้มีเมนูไหมครับ เขา

ศุกร์ จะมี ศุกร์เสาร์อาทิตย์ มือรางวัล
ตอนนี้พอได้แชมป์แล้วพอได้แบบรางวัลแล้ว

เริ่มมีสื่อมาติดต่อแม่มาสัมภาษณ์แม่ใช่ไหมแม่
แล้วตอนนั้นเป็นจุดเปลี่ยนที่แบบเปลี่ยนขนาดไหนในการที่คนเข้าร้านเราเยอะไหมคะ
เยอะมากจากขายวัน
ห้าหกหมื่นหรือเป็นแสนขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
แต่ว่าการไปประกวดการไปอะไรเงี้ยได้ผล

คนเข้ามาเยอะมากมีรายการมาถมมาถ่ายรายการเรายังมาถ่ายเลยเนี่ย
แม่ขายดีจนปลดหนี้ได้ใช้เวลานานแค่ไหนคะ สิบสอง
สองปีปลดหนี้หมด
หมดเลยนะฮะ หมดเลย
แม่ ไปซื้อไป ซื้อปูนซีเมนต์มาทำอะไรแม่ ปูนซีเมนต์มา

ป๊อกเสร็จแล้วก็ ยืนขึ้น เออ
แล้วก็กินมันๆเลย เออ
เท้าซ้าย ตามด้วยเท้าขวา

เสร็จแล้วก็เขียนเอาไว้ ว่า ค่ะ

ห้ามจำนอง

ก็คือเหมือนกับสอนลูกหลานว่าอย่าไปเป็นหนี้ใคร

นับถือหัวใจนักสู้ของป้าแป๊วจริงเลยล่ะครับ
เริ่มต้นจากชีวิตติดลบพิสูจน์ฝีมือมานานกว่าเจ็ดปี
กว่าจะเป็นที่ยอมรับสู้หลังชนฝา
ไม่กลัวงานหนักปลดหนี้สิบล้านบาทได้ภายในสิบสองปี
จนวันนี้จันหอมกลายเป็นหนึ่งในร้านอาหารใต้
ที่ครองใจคนกรุงเทพมานานกว่า ยี่สิบ ปี

เราจะปิดท้ายแบบปกติไม่ได้
หนูอยากให้แม่สอนยำมะม่วงเบาให้หนูหน่อย
ต้องแบบพิเศษนะต้องยำมะม่วงกะทิแบบใต้อย่างนี้ด้วยนะ
แม่ต้องไม่กักเลยนะแม่ห้ามกักหนูนะ

นึกว่าแม่แม่คิดว่าสัญญาฉันจะไม่กัก

ครับเดี๋ยวดูลีลาของอาจารย์ป้าแป๊วนะฮะ

เริ่มเลยนะคะ

น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนชาเกลือหนึ่ง
ชา มะนาว อะไรอีกแม่มะนาว

ยียี ขยี้มันใช่ไหม ขยี้มัน ใช่คำว่าขยี้อะ เอากุ้งสดลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ

ใต้ หอมแดงมา เทมาเลยเทมาเลยนี่ หอมแดง หอมแดงหมดไหมแม่
ได้ที่แล้ว ดี ขยุ่ม ดีอย่างนั้น ขยุ่มมะม่วง อุ้ย

นี่คือยำมะม่วงเบาสูตรใต้แท้ๆนะฮะ

ถ้าสะดวกเลยมาที่ร้านแม่ดีกว่า

แม่ขาฝากร้านได้เลยเต็มที่เลยแม่

ซอยรามคำแหง ยี่สิบเอ็ด

วันนี้ขอบคุณป้าแปวมากนะที่ทำอาหารอร่อยๆให้กินนะครับ แล้วก็
มาร่วมแชร์เรื่องราวชีวิตที่ โอ้เป็นบทเรียนที่ดีนะ ค่ะ

วันหนึ่งเราจะภูมิใจแล้วว่าเราทำทุกอย่างด้วยตัวเองสำเร็จ

นี่ดูผู้หญิงคนนี้หัวใจนักสู้ค่ะคุณขา
วันนี้ขอบคุณแม่มากๆขอบคุณแม่ ค่ะขอบคุณครับ

อย่าลืมไปลิ้มลองความอร่อยจากร้านจันหอมของป้าแป๊ว
คนสู้ชีวิตคนนี้กันเยอะนะครับ
ส่วนตอนนี้ใครอยากเฮงปังรวยห้ามพลาด

เหมือนเคยครับวันนี้จะพาทุกคนไปสำรวจห่วงจุ้ยกันที่ร้านตีผ้าขนหนู
อยู่ที่ลาดพร้าววังหินสามสิบเจ็ดร้านนี้เนี่ยเต็มไปด้วยของใช้เบ็ดเตล็ดมากมาย
ย้ายมาเปิดขายอยู่ตรงนี้ประมาณเจ็ดเดือนแล้วล่ะครับแต่ทำไม มันไม่ค่อยมีใครเข้าร้าน
วอนสินแสชัยช่วยหน่อยนะครับ ผมมาดูแล้วร้านนี้นะครับ
หลังพิงทิศตะวันตกเฉียงเหนือหน้าตะวันออกเฉียงใต้ณปัจจุบันเนี่ยองศาเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
แต่ผมจะพลิกแพลงให้ร้านเขาขายดีได้นะครับ ที่สินแสเขาบอกว่าองศาไม่ค่อยสวย
หมายถึงร้านนี้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ฮวงจุ้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ตามหลักห่วงจุ้ยไม่แนะนำให้มาตั้งร้านหันหน้าไปทางทิศนี้นะครับเพราะในความเชื่อของห่วงจุ้ย
ทิศตะวันออกเฉียงใต้จะไม่มีโชคลาภใดๆนั่นเองล่ะครับ
แต่อย่างที่บอกไปมันก็สามารถแก้ไขได้ภายในร้านงั้นเราเข้าไปหาเจ้าของร้านกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับคุณตีครับ

เมื่อก่อนขายตลาดนะช่วยพ่อแม่ขายไปเรื่อย
พอสักพักหนึ่งร้านนี้ก็อยากจะทำอะไร ให้มันดีขึ้น
เราก็พยายามปรับเปลี่ยนมาประมาณเจ็ดเดือนได้
เราก็เลยเอ๊ะไม่รู้ว่าทำไงวันนั้นก็คือขับรถไป

ฮัลโหลโทรศัพท์มาว่า สวัสดีค่ะรายการเศรษฐีป้ายแดงอืมอืม
แม่นั่งข้างๆ แม่เป็นแฟนรายการอยู่ ฮะ
เราก็เลยตอบรับทันทีเลยว่าโอเคเลย

ที่ได้ดูห่วงจุ้ยกับสินแสชัยแบบฟรีเหมือนกันครับ
แต่สำหรับแฟนรายการแบบนี้เนี่ย
สินแสชัยเขายินดีช่วยเหลือเต็มที่
และตอนนี้ก็มาถึงที่แล้วจะรออะไร

หลังจากนั้นเดินเข้ามาในพื้นบ้านนี่ก็ถูกนะฮะ
แถมโต๊ะตัวนี้ มาตั้งอยู่ในเหวอีกแล้วมาอยู่ระหว่าง ครึ่งคาน
เพราะนั้นโต๊ะตัวนี้ไม่มีพลังเหตุผลที่มันไม่มีตังค์เพราะว่า โต๊ะตัวนี้จมน้ำตลอดเวลา
โต๊ะตัวนี้จะต้องเอาขึ้นมาจากในบ่อ
เปรียบให้เห็นภาพกันไปเลยตามหลักห่วงจุ้ยนั้นถ้าพื้นที่ในร้านต่ำกว่าถนน
จะถือว่าจุดตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่กำลังจมน้ำอยู่แล้วยิ่งถ้ามีโต๊ะเก็บเงินไปอยู่ในบริเวณนั้นอีกด้วยเนี่ยครับ
ยิ่งไปกันใหญ่เลยเพราะจะทำให้เงินของเราลอยหายไปกับน้ำไปด้วย
ทางที่ดีนะครับให้ย้ายโต๊ะเก็บเงินไปอยู่ในที่สูงหรือย้ายขึ้นไปพื้นที่ด้านหน้าของร้านแทน
ว่าแต่บางตึกเนี่ยเขาก็ออกแบบมาแล้วถ้าจะไปถมให้สูงมันก็ใช้เงินเยอะอยู่นะตามหลักฮวงจุ้ยมีวิธีแก้โดยที่ไม่ต้องลงทุนถมพื้นไหมล่ะครับสินแส

รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย
ช่วงหน้าจะพาไปพบกับอาชีพบริการที่ลงทุนไม่ถึงร้อย
แต่รายได้ไม่อยากจะพูด

ต่อเดือนแตะหลักแสนนะคะคุณ
ษฐีป้ายแดง
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดง
เบรกนี้น้องใบตองเขานัดกับแขกรับเชิญเอาไว้
เพื่อจะไปแนะนำอาชีพที่เขาว่ากันว่าทำอยู่บ้านก็รวยได้
แถมไม่ต้องลงทุนเยอะอีกต่างหากล่ะครับ
ว่าแต่มานั่งส่องกระจกอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย

กระจกวิเศษบอกข้าเถิด งอกกี่เส้นแล้วเนี่ย โอ้โหยตายละโอ้โห โอ้ยคุณอาสวัสดีค่ะ ตอง ต้องมาทำ
ถอนผมงอก อะรู้กันทั้งประเทศแล้วทีนี้อะไปไป
ฟังไม่ผิดหรอกครับคุณผู้ชมรับจ้างถอนผมงอกจริงๆ
ถ้าเรื่องของผมงอกเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ที่ใครหลายคนกำลังเจอ
แล้วเราได้สืบมาแล้วมีหนึ่งร้านดัง
ที่เขาชมกันว่าเป็นเซียนถอนผมงอก
อยู่ที่ลาดประเขาแปดสิบสามนี่แหละครับ

เจ้าของร้านรับจ้างถอนผมงอก
เราตามไปคุยกับพี่เขากันครับ

และที่สำคัญอยากให้พี่ผู้สอนอาชีพให้ด้วย
โอเคได้เลยค่ะน้อง ตอง ค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลยใช่ไหมโอ้สุด ยอด เลย
งั้นขอถามนิดนึงเรื่องของคิว
คนที่จะมาจองถอนผมงอก

ตอนนี้คิวที่ร้านพี่ผู้จะ เต็มถึงเมษา ค่ะ

ยกเลิกที่แบบติดธุระกระทันหัน
เราก็สามารถแบบ โทรเข้า มาเช็คได้โทรมาเช็ค
คุณผู้ชมไม่ได้แค่จองข้ามเดือนอย่างเดียวนะ

คุณค่ะอยากรู้ไหมว่ารายได้ต่อเดือน

ก็ตกประมาณพันกว่าเกือบ สองพัน
ต่อวัน ค่ะ ถ้ามีผู้ช่วย ต่อ วัน
ก็จะตกสัก สามพัน กว่าเกือบ สี่พัน ค่ะ

วันละสามพันคูณสามสิบ
ว้ายต่อเดือนแต่หลักแสนนะคะคุณ
ร้อนวิชาร้อนรูปคันหัวด้วยค่ะ

รายได้เนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับคุณผู้ชม
เรียกว่าเลี้ยงตัวสร้างตัวกันได้เลยทีเดียว
ว่าแต่จะทำอาชีพนี้ได้เนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างล่ะครับเนี่ย
เข้ามาในร้านแล้วแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวถามพี่ผู้ก่อนว่า
อุปกรณ์ของเราก็คือเรียงรายอยู่แบบนี้เลยเหรอคะ ค่ะ

เอาอุปกรณ์หลักๆก่อนว่ามีอะไรบ้างมีแหนบเราต้องมีอะไรอีกคะ มีแหนบ
มีหวี อันอันนี้คือหลักเลย มีหวีค่ะ

เชื่อแล้วล่ะครับว่าลงทุนน้อยจริง
ดีไม่ดีเนี่ยไม่ถึงร้อยซะด้วย
ว่าแต่ก่อนที่จะมีไอเดียทำอาชีพนี้เนี่ย
พี่ชมพู่ทำอะไรมาก่อนล่ะครับเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นค้าขายขายหลายอย่างมาก
อะไรที่ตามกระแสคือเสื้อผ้าผ้าปูที่นอน
ก็ขายมาหมดจนสุดท้ายพี่ผู้คิดว่า
เหมือนทำอยู่ในกรุงเทพแล้วแบบลงทุนสูง
ขายกลับมาแล้วต้องเอาเงินไปซื้อมาอีก

ก็คือลงทุนไป สูงกำไรน้อยแล้ว เงินก็หมุนใช่ ใช่ ใช่
พี่ผู้ก็เลยคิดว่ากลับบ้านเกิด

คือพี่ผู้เริ่มจากสร้างร้านขึ้นมาเลย

เป็นร้านกาแฟแบบใครหลายคนก็มีความฝัน
ด้วยความที่ทำคนเดียวแล้วแล้วหลายอย่าง

จะไม่ค่อยเข้าใจว่า อาหารตามคาเฟ่ใช่ใช่

คุณแม่ก็โรยปาปริก้าให้

กลับมากรุงเทพแล้วมาทำอะไรอะหลังจากนั้น

ก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะเอายังไงต่อดี อืม

อาชีพอะไร ที่ลงทุนน้อยสามารถสร้างรายได้ได้

เราเคยเรียนเสริมสวยมา อ๋อ

ก็เลยคิดว่าเอาถอนผมงอกนี่แหละ

เลือกที่จะแตกต่างนี่เข้าปีที่สามแล้วนะครับเนี่ย
ลูกค้าใหม่ก็มีมาใช้บริการเรื่อย

ถึงขั้นบอกห้ามพี่ชมพู่หนีกลับบ้านโคราชเลยนะ
ไม่งั้นเนี่ยจะตามไปให้ถอนถึงนู่น
ว่าแต่เป็นเซียนถอนมาตั้งแต่วันแรกเลยหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย

มีมีฝึกบ้างพี่ผู้ก็จะลองให้เพื่อนถอนดู
เพื่อนถอนสลับกันถอนให้เพื่อนบ้าง
ลับกันเราถอนเพื่อนเพื่อนถอน เรา เพื่อนถอนเรา

คือคือแค่ลองลองเราก็จะสามารถรู้ ได้แล้วแหละว่า เจ็บไหม ค่ะ อืม
หรือยังไงถอนตรงไหนเจ็บถอนตรงไหนไม่เจ็บ
ใช้เพื่อนเป็นหนูทดลองนั่นเอง นะคะ ใช่
ก็ฝึกฝนไปจนวันที่ตัดสินใจเปิดร้าน

ตอนแรกเลยพี่ผู้ก็ไปเช่าอยู่หน้าห้าง

แจกใบปลิวอย่างนี้หรอเหมือนสมัยก่อน ใช่ค่ะ
แจกตามซอยตามหมู่บ้านเลยค่ะ

ก็ก็ปึกหนาอยู่นะ

มีลูกค้าที่มาจากใบปลิวแค่หนึ่งท่าน
ลูกค้าขอถอดแค่หนึ่งชั่วโมง ค่ะ

ต้องบอกว่าบริการถอนผมงอกของพี่ชมพู่
เขาคิดราคาชั่วโมงละหนึ่งร้อยห้าสิบ
บาท แต่ถ้าเป็นผม skinhead หรือสั้นมากๆ ชั่วโมงละสองร้อยบาทครับ เพราะมันต้องใช้ความพยายามมากกว่า ส่วนใครที่ไม่อยากให้ใช้แหนบถอน เพราะกลัวเจ็บ พี่ชมพู่เขาก็มีการรับตัดผมงอกด้วยล่ะครับ ชั่วโมงละสองร้อยบาทครับ ว่าแต่เดือนแรกเนี่ยทำเงินได้เท่าไหร่กันล่ะครับเนี่ย
เดือนแรกมีลูกค้าแค่สองท่านเองนะ

เดี๋ยวนะแล้วอยู่ได้เหรอพี่ผู้ค่ะ
มันยังไม่ได้ค่าเช่าเลยนะ ใช่ตอน
แต่โชคดีว่าพี่ผู้ไม่มีหนี้
เดือนต่อมา พันห้า

เถิบมาเดือนที่ สาม เกือบ สองพัน เดือนที่ สาม เกือบสองพันละขยับมา
ขยับมาเรื่อยสามพัน สี่พัน สามพัน สี่พัน
เดือนที่ห้าพี่ผู้เริ่มอ่าย้าย

จะได้ไม่ต้องเสียค่าเช่า แล้วทำยังไงต่อ
จะประชาสัมพันธ์ยังไงอะ พี่พึ่งก็เริ่มมาสร้างเพจละ
ค่อนข้างเยอะพอสมควร

พอเริ่มสร้างเพจพี่ผู้ก็เริ่มเถิบมาเป็นหมื่น
ต่อเดือนเหรอ ถ้าคนเดียวนะคะ
แต่ถ้ามีผู้ช่วยก็คูณเข้าไปอีกเท่านึงอะค่ะ

ก็คือหลังจากที่พี่พูดทำเพจ

ที่ ทำให้คนรู้จักร้านเรา ใช่ค่ะ
ว่ามีการรับจ้างถอนผมงอกขึ้น
ตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันอย่างที่บอกไป
รายได้ก็แตะแสนแล้วค่ะ
การถอนผมงอกมองเหมือนว่าใครๆก็ทำได้

ที่พี่ชมพู่ถึงมัดใจลูกค้าได้

น้องใบตองมาถึงร้านทั้งที

น้องตองต้องแบ่งผมก่อนนะ คะ เพื่อที่จะได้แบบหาง่าย แบ่ง ผม
แล้วก็ต้องแหวกตั้งแต่ข้างหลังเลยเพื่อที่เราจะไม่ได้นอนทับเส้นผม
ฝั่งนี้เอาหวีกดไว้ ถ้ามีเนี่ยจะขึ้นสีขาวขึ้นมาตามลายลาย หวีอืม อ๋อ
จะใช้มือเขี่ยค่อยๆเขี่ยอย่างนี้ก็ได้นะ คะ อย่างนี้ก็ได้หรือว่าน้องตองจะใช้ปลายแหนบโอ้ ละเอียดมาก
อย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ หาหาหาไปเรื่อยๆ น้องๆต้องลอง ดูนะคะ อ๋อ ค่อยๆค่อย ๆอ่า ค่อยๆไล่
อย่างนี้เหรอคะ เส้นผมแบบไหนที่แบบยากแบบไหนง่าย ค่ะ
ที่ยากพี่ผู้ว่าน่าจะเป็นเส้นบางลากแน่น บางทีเราต้องถามลูกค้าเหมือนกันว่า อ่า
ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่บำรุงราก ผมไม่ให้ผมร่วงหรือเปล่า คะ อ๋ อ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใช้มันก็จะทำให้ผมสามารถขาดได้ด้วยความที่ลากแน่น
แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงคะว่าลูกค้านี่เจ็บไหมหรือว่าไม่เจ็บหรือยังไงเราจะดูจากอะไรอะคะ

ด้านข้างตัวนี้เจ็บอะงั้นหาด้านข้าง

คนถอนดูจะเพลินกว่าคนโดนถอนนะครับเนี่ย

ก็เลยชวนพี่ชมพู่กลับมาที่ร้านกาแฟ
เพื่อมาถ่ายทอดให้กับอาหมูแขกรับเชิญของเรา
ลองดูซิว่าอาหมูเนี่ยจะไหวไหมล่ะครับ

ไม่ใช่ตอนนั้นไข่เหลา
แม่ดูทรงเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทาง
งั้นเราพักการถอนผมงอก
มานั่งคุยกับพี่ชมพู่กันต่อดีกว่าครับ

หรือว่าเออมันประหลาดไม่คิดว่าจะได้เจอ

ตาไหลไปตาแห้ง โอเค แต่ด้วยสปิริตถอนให้หมดจบเคสอะไม่เป็นไร เดี๋ยวคืนนี้นอนพักผ่อน
ตื่นมาน่าจะดี แล้ว ตื่น มาตื่นมาก็อุ้ยแย่แล้วค่ะ ตื่นมาแล้วยัง ไงต่อ ค่ะ
ตอนเช้ามีมีคิว มีคิวเก้าโมง หาซื้อยาหยอกตา กลับมา หน้าบ้านรถลูกค้าจอดรอแล้วอืมอืม อ๋อ ปึ๊บ
ค่ะ คือ หนักกว่าทรงทหารอีกค่ะ คือไถเกวียนเหมือนพระเลย โอ้ คือแบบแทบ
จะผมเตียนไป เลย ตื่น ปุ๊บ ใช่ ใช่ใช่ ปรากฏว่า ตาบวมแล้วเหมือนจะปิด
แล้วก็ขอโทษนะคะ คือขี้ตาฟูขึ้นมา เลย คือ เหมือนตาแดง
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ตา ตาเยอะมาก เลย อะ ใช้พลังใช้ สายตาเยอะอืม การเพ่งอะนะ ค่ะ
การเพ่งอยู่กับตรงนั้นนานๆเนี่ยนะ แรงดันตาแรงดันสายตาก็ใช้ แล้วแล้ว
ตา แตก ใช้คำ นี้ โอ ยหนักอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าหลังจากนั้นใช่ค่ะ ตาตาตา ช้ำเลยค่ะ อืม้ ค่ะ ค่ะ
เขาก็กลับมาเป็นลูกค้าประจำ เรา อย่างต่อ เนื่องใช่ ไหมคะ พี่ผู้คิดว่าอะไรที่ทำให้ลูกค้าติดใจในงานบริการของเรา กลับมา กลับมา ค่ะ ค่ะ
พี่ชมพู่มองว่าการถอนผมงอกไม่ใช่แค่ถอนถอนถอนถอนงอก ไม่ใช่แค่ดึงดึงดึงให้หมดหมดผ่านชั่วโมงไป ค่ะ
ที่ผู้ใส่ใจให้ใจได้รับความสะดวกสบายและสบายใจที่สุดค่ะ การใส่ใจลูกค้าการสื่อสารการพูดคุยคือสำคัญหมด
ใช่ค่ะอืมนี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะนะแล้วถ้าเกิดว่ามีคนที่เขามองหาอาชีพอืม
อยากจะลองทำอาชีพเนี้ยคุณสมบัติของคนที่จะทำอาชีพถอนผมหงอก อืม
ควรจะประกอบด้วยอะไรบ้าง เราต้องใส่ใจในงานเราเราทุ่มเทเราให้เราให้ใจกับงานที่เราทำ อืม
ค่ะ ทั้งหมดก็คือการขยัน อดทน อย่าง ที่พี่ผู้บอกว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน ใช่ ค่ะ
ด้วย เพราะว่างานอะไรเล็กๆน้อยๆที่เรามองว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอาชีพได้คุณอา
แต่ดูสิพลิกชีวิตนะ ให้มีรายได้ต่อเดือนเนี่ยหลักแสนได้เลย อะ ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าโหประทับใจมากแล้วก็ อาจจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ทำให้คุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ย ค่ะ
ได้แรงบันดาลใจในการที่อยากจะประกอบอาชีพให้พี่ผู้แบบฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ยังกำลังหางานหรือตัดสินใจอยากจะทำงานอะไรสักอย่าง
อืมได้ได้ค่ะเพราะจากที่พี่ผู้เริ่มต้นมาจากเดือนละเก้าร้อยนะคะ จนพี่ผู้สามารถทำรายได้เดือนละเกือบแสนได้
ถ้าใครสนใจยินดีรับสอนเทคนิคให้ด้วย ค่ะ ใช่ให้คำปรึกษาได้ ค่ะโอ้ สอนให้ให้คำปรึกษาได้
ฝากร้านเลยดีกว่าพี่ภู ค่ะ ร้านพี่ ชมพู่อยู่ซอยลาดปลาเค้าแปดสิบสาม บ้านเลขที่ สิบแปดทับหนึ่งหนึ่งศูนย์
หมู่บ้านอินทนนท์เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด เก้า เก้า
ใครสนใจก็ติดต่อไปได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ผู้มากมากนะคะขอบคุณค่ะ
เรียกว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจจริงๆครับเพราะเป็นอาชีพที่ลงทุนน้อยมากๆ
มีแค่แหนบบวกกับความมือเบาและความอดทนแค่นั้นก็สร้างรายได้เป็นก่อเป็นกำได้
โดยไม่ต้องไปเช่าที่ให้เสียตังค์เพิ่มอีกด้วยล่ะครับแนะนำว่าใครที่กำลังมองหาอาชีพ
รับจ้างถอนผมงอกนี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ วันนี้โหสนุกสนานมาก
ขอบคุณคุณอามากๆเลยนะคะที่มาเป็นเกียรติวันนี้ขอบคุณ ค่ะยินดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะ กลับมาติดตามรายการเศรษฐีป้ายแดงได้ใหม่